เรื่องของการหลอกลวงมีอีกคนนึงนะคะตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้ว
ก็คือซ้อปลานั่นเองนะคะตำรวจกองปราบเนี่ยไปจับได้
คารีสอร์ทที่ชุมพรเลยวันนี้ก็มีการคุมตัวมาสอบสวนเพื่อขยายผล
แจ้งข้อกล่าวหาคดีช่อกงในการชวนไปร่วมลงทุนแชร์ลูกโซ่
คดีนี้เนี่ยทำให้มีผู้เสียหายกว่า สองร้อย คนมูลค่ากว่า หกสิบ ล้านบาทนะคะ
นี่เป็นภาพตอนที่ตำรวจควบคุมตัวนางสาวกมลวันปิ่นทองพันธ์

ตำรวจคุมมาสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมหลังจากที่ไปจับได้
เคียงรักรีสอร์ทนะคะที่ชุมพรเมื่อตอนตีสองครึ่ง
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จับกลุ่มตัวสามีของซ้อปลามาได้

มีผู้เสียหายกว่า สองร้อย คนทั้งในพื้นที่จังหวัดสงขลา

เพราะว่าเขามาแจ้งความว่าโดนหลอกลงทุนแชร์ออนไลน์และแชร์ทอง
มูลค่าความเสียหายกว่า หกสิบ ล้านบาท
ทางผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะบอกว่า
ตามจับนางสาวกมลวันได้ที่จังหวัดชุมพร
เพราะว่านัดหมายจะเข้ามอบตัวกับตำรวจหลายครั้ง

ตำรวจก็เลยต้องติดตามจับกลุ่มตัวแล้วก็เตรียมขออำนาจศาลฝากขัง
โดยจะคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนนะคะ
ถ้าไปดูจากการสอบสวนเนี่ยนะคะตำรวจบอกว่า
พบว่าในปีหกหนึ่งนางสาวกมลวันเริ่มธุรกิจ
ปล่อยเงินกู้ในตลาดสดสงขลานะคะ
พอปีหกสามเริ่มชักชวนคนมาร่วมลงทุนออนเงิน
เสนอดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบต่อเดือนลักษณะก็เข้าข่ายแชร์ลูกโซ่นะคะหลังจากนั้นมีผู้เสียหายจำนวนมากหลงเชื่อไม่ได้รับเงิน ผลตอบแทนตรงกับที่คุยกันไว้นะคะนางสาวกมลวรรณยอมรับกับ
ตำรวจบอกว่าทำจริงนะคะแต่อ้างว่าธุรกิจเริ่มมีปัญหา
เมื่อเดือนกันยายนตุลาคมหมุนเงินไม่ทัน
ก็เลยไม่สามารถที่จะจ่ายเงินให้ผู้เสียหายได้ตรง
ตามที่ตกลงกันไว้ส่วนอีกเรื่องหนึ่งถ้าคุณผู้ชมจำได้
นางสาวกมลวันถูกพันตำรวจโทขวัญชาติจันทะ
สารวัตรสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสงขลาแจ้งความ
ในข้อหาแจ้งความเท็จพรบคอมพิวเตอร์และข้อหามินประมาท
จากการที่ไปร้องเรียนว่าเธอถูกรีดเงินห้าล้านบาท
แลกกับการปล่อยตัวตอนที่ตำรวจไปค้นบ้านเนี่ย
เรื่องนี้ทางกองปราบบอกว่าอันนี้ก็จะแยกเป็นอีกคดีหนึ่ง
ควบคู่กันไปแต่มันคนละส่วนกันนะคะ